ร้านขายของชำที่จังหวัดบุรีรำ
คือร้านเนี้ยเจ้าของร้านอยู่กันตายายครับ

คุณยายอายุเจ็ดสิบสามคุณยายกำลังนั่งนับเงินอยู่ค่ะ
มีคนร้ายเดินเข้ามาในร้านคนร้ายเป็นผู้หญิงนะ
หมวกโม่งเข้ามาแล้วก็มากระชากระเป๋าของคุณยาย
แล้วคนร้ายน่าจะอายุไม่เกินสามสิบค่ะครับ
คุณยายเจ็ดสิบสามแล้วคุณยายสู้
คุณยายต่อยคนร้ายนะอ๋อเหรอ
คุณยายชกคุณยายต่อยคุณยายสู้นะอ่า
กระเป๋าร่วงลงไปค่ะแล้วคนร้ายเนี่ยก็รีบหนีไปเลย
แต่เหมือนกับว่าตอนกระเป๋าตกเงินน่าจะหล่นลงมาด้วย
คนร้ายน่าจะหยิบเงินไปได้สักสองสามพันแล้วก็หนีไปนะคะ
ร้านขายของชำตรงนี้อยู่ที่หมู่สิบสองอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์

คุณตาสำเรียงประสงค์ทรัพย์อายุเจ็ดสิบแปดแล้วนะคะ
เป็นสมาชิกสภาเทศบาลอีสานเจ็ดสมัยคุณยายเสวียนอายุเจ็ดสิบ
ก็เล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุยายก็นั่งนับเงินอยู่ในบ้าน
มีเงินอยู่ประมาณหมื่นนึงคนร้ายเป็นผู้หญิงค่ะ
อายุไม่เกินสักสามสิบสี่สิบประมาณนี้ค่ะรูปร่างท้วมผิวขาว
หมวกแบบหมวกโม่งสีดำคลุมหน้ามาเลยนะคะทำทีเป็นมาเลือกซื้อของในร้าน
พอหันมาอีกทีอ้าวคนร้ายเข้าไปในบ้านขโมยกระเป๋าเงินคุณยาย
โอ้โหแต่คุณยายสู้อะ ทั้งชกทั้งต่อยทั้งดึงแขนคนร้าย ครับ
แย่งกระเป๋าเงินคืนมาแล้วตะโกนให้สามีช่วย
สามีอายุเจ็ดสิบแปดแล้วสามีตกใจค่ะคุณตาตกใจช่วยไม่ไหวจริงช่วยไม่ทัน
ระหว่างต่อสู้กับคนร้ายเนี่ยนะคะตั้งสองสามนาทีนะคุณผู้ชม
กระเป๋าเงินของคุณยายตกลงพื้นคุณยายเอื้อมไปคว้ากระเป๋า
คนร้ายก็เลยวิ่งหนีไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าร้าน
แล้วก็หนีไปแต่ช่วงกระเป๋าเงินตกเงินน่าจะหล่นออกมาด้วย
เหมือนกับคนร้ายหยิบเงินไปได้สักสองสามพันบาทนะคะ เงินยายกองไหว้นะ

ไม่รู้คนร้ายมีอาวงอาวุธอะไรหรือเปล่าคุณยายปลอดภัยดีก็ดีแล้วนะคะ
แต่ว่าที่เกิดเหตุมีนี่ค่ะของคนร้ายค่ะหมวกโม่งตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะแล้วเดี๋ยวต้องไปไล่ดู
กล้องวงจรปิดแถวนั้นว่าคนร้ายใช้เส้นทางตอนมาก่อเหตุมาทางไหน
หลบหนีไปทางไหนจะตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดี
แต่เจอหมวกม่วงตกอยู่ก็เป็นหลักฐานสำคัญแหละน่าจะหาตัวได้ไม่ยาก
เผลอก็คนแถวนั้นนั่นแหละรู้ว่าอยู่กันแค่ตายายเนี่ยใช่ไหมฮะ
ตรวจก็ไม่ยากนะครับถ้าเกิดเจอตัวนะครับ